ช่วงนี้นะคะฟุตบอลไทยก็ไม่มีเกมการแข่งขัน
เนื่องจากว่าก็หยุดพักนะคะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะก็เลยใช้ช่วงเวลานี้
เพื่อหาแนวทางนะคะให้สำหรับนักเตะทีมชาติไทยชุดเยาวชนนะคะ
เพื่อที่จะต่อยอดสู่อนาคตต่อไปค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะแถลงแผนงานระยะยาวภายใต้การบริหารของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ออกมาเปิดเผยนะคะว่าสมาคมมีนโยบายที่จะส่งเสริมให้ผู้เล่นเยาวชนมีโอกาสได้สัมผัสการแข่งขันในระดับนานาชาติ
แล้วก็จะส่งทีมเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียนค่ะไม่ว่าจะเป็นอาเซียนคัพ
ซีเกม แล้วก็ฟุตบอลอุ่นเครื่องรายการต่างๆด้วยนะคะ โดยใช้นักกีฬาอายุน้อยกว่าเกณฑ์เป็นหลัก
และไม่ใช้โคต้าอายุเกินต่อไปด้วยค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทีมชาติไทย
ดังนั้นก็เลยมีโอกาสสูงมากนะคะที่ศึกอาเซียนคลับ สองพันยี่สิบ
ซึ่งเป็นทวนาเมนต์สำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะมีขึ้น ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
สมาคมน่าจะส่งผู้เล่นชุดเยาวชนหรือ ยู ยี่สิบสาม ไปแข่งขันแทนค่ะ
และสำหรับการสร้างนักเตะขึ้นมาเล่นในทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะ สมาคมก็แถลงการต่อค่ะว่า
จากการวิเคราะห์ปัญหากับสโมสรสมาชิก พบว่ามีรอยต่อที่หายไปของผู้เล่นจากรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
อยู่ในช่วงวัยเปลี่ยนผ่านจากเด็กนักเรียนในรั้วโรงเรียนมัธยมสู่มหาลัยนะคะ
ก็ต้องรอโอกาสในการลงสนามให้กับชุดใหญ่ของสโมสรจึงเป็นจุดเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของนักฟุตบอล
เยาวชนไทยสู่การเป็นนักเตะอาชีพเมื่อโตขึ้นค่ะ สมาคมก็เลยมีแผนที่จะสร้าง
ฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเตะได้มีโอกาสแสดงฝีเท้าอย่างต่อเนื่องและ
เพื่อรองรับกับการแข่งขันระดับนานาชาติให้สอดคล้องกันแบบรุ่นสู่รุ่นค่ะ
นอกจากนี้เองนะคะสมาคมก็เตรียมที่จะปรับโครงสร้างของฟุตบอลลีกภูมิภาคด้วยค่ะ
ด้วยการควบรวมฟุตบอลไทยลีกสามและลีกสี่เข้าด้วยกันนะคะ
พร้อมกับปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่
เพื่อขยายฐานความนิยมไปยังภูมิภาคต่างทั่วประเทศค่ะ
ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาสู่ระดับไทยลีกสองและก็ไทยลีกหนึ่งตามลำดับนะคะ
อีกทั้งยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายเรื่องปัญหาปัญหาค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
แล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางค่ะ
ซึ่งแผนการรวมลีกนะคะคาดการณ์ว่าน่าจะสามารถเริ่มได้ทันทีในฤดูกาลหน้าเลยค่ะ